คือสองผัวเมียขี่รถจักรยานยนต์
เพื่อตระเวนหาโรงพยาบาลที่จะรับพวกเขา

แต่ปรากฏว่าไปโรงพยาบาลที่หนึ่งก็ไม่รับ

ทีนี้ครับอาการซุดระหว่างทาง
ต้องขี่รถจักรยานยนต์มาพักอยู่ที่สวนสาธารณะ
และทีนี้กู้ภัยไปเห็นก็ต้องให้การช่วยเหลือนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่กู้ภัย
ไปพบไปเจอกับสองคนที่ป่วยโควิดสิบเก้าครับ
ขณะนี้นะฮะ ขอความช่วยเหลือ นะครับ
มีผัวเมียสองคนนะครับ
ขับรถ มอเตอร์ไซค์มานะครับ
มาขอความช่วยเหลือตรงหน้าสอนอพระขนง
ผู้ป่วยเป็นโควิดมา ขอความช่วยเหลือนะ
ตอนนี้นั่ง นะนอนอยู่ตรงนะฮะองค์พระหน้าสอนอนะครับ
ผู้หญิงนะต้องใช้ออกซิเจนช่วย
นะอันนี้ถังที่สามแล้ว
ไข้ได้สามสิบแปด กว่าทั้งคู่นะครับ

ตอนนี้ฮะทางร้อยเวรนะเจ้าที่สอนอพระขนง

แต่ยังไม่มีใครนะไม่มีใครตอบรับบอกให้คอยอย่างเดียว
ไม่รู้ว่าคอยอะไรนะครับบ้านเรามาถึงอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้โหนะฮะบ้านเรามาถึงอย่างนี้ได้ยังไงนะ
สถานที่เกิดเหตุตรงนี้ดูเป็นสวนใช่ไหมครับ
แต่ว่าเป็นสวนอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจนครบาลพระขนงนะครับ

คือสองสามีภรรยาอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็มาจอดพักอยู่ที่สนามญาติ
สอนอพระขนงตรงนี้เพื่อเป็นการขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ
เนื่องจากฝ่ายหญิงนะฮะมีอาการหายใจไม่ออก
ทีนี้ครับทั้งพลเมืองดีมาเห็น

เจ้าหน้าที่ก็ประสานอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยู
เข้าตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการในการช่วยเหลือนะครับ
จากการสอบถามนายกฤษณภัยศาลศรีสดชุ่มพวัฒน์นะครับ

แล้วก็แน่นอนก็เป็นคนไลฟ์เหตุการณ์ด้วย
เป็นคนได้ทำคลิปเหตุการณ์ด้วยนะครับ
รวมถึงทางกู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือ
ก็เปิดเผยนะครับว่าขณะที่เขากำลังช่วยงานตำรวจสนพระขนงอยู่
อยู่ก็มีสองสามีภรรยาขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอด

ทีนี้เขาก็เลยให้สามีภรรยาคู่นี้ไปนั่งพักที่บริเวณสารพระภูมิ
แล้วก็มีการสอบถามนะคือต้องตะโกนสอบถามกันห่างหน่อยนะฮะ
สอบถามทั้งสองคนได้ข้อมูลมานะครับว่าทั้งสองคนเนี่ย
ก่อนหน้านั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปขอตรวจโควิดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ย่านบางรักแต่ว่าถูกปฏิเสธ
ทั้งสองคนก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ย่านพระรามสี่คือต้องไปเองแบบนี้นะฮะ
แต่ก็ถูกปฏิเสธด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้ก็ตัดสินใจจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพัก
ย่านอุดมศุกร์เพราะไปสองโรงพยาบาลแล้ว
ทั้งตรวจทั้งรักษาก็เลยต้องกลับบ้านนะฮะ
แต่ระหว่างทางอาการของฝ่ายหญิงหรือของภรรยาเกิดสุดหนักนะครับ

ทีนี้ตัวผู้เป็นสามีก็เลยตัดสินใจครับ
เข้ามาจอดที่หน้าสอนอแล้วก็ขอความช่วยเหลือนะครับ

พบว่าทั้งสองคนเลยนะฮะ
ติดโควิดสิบเก้านะครับ

ก็ต้องนำผู้ป่วยหญิงส่งแรงส่งโรงพยาบาลก่อน
เพราะว่าผู้ป่วยหญิงมีอาการค่อนข้างหนักแล้ว

ส่วนผู้ป่วยชายนำส่งโรงพยาบาลบางนา
เพื่อเข้ารับการรักษาต่อไปนะครับ
นี่คุณผู้ชมเขาบอกว่าโอ้โหสองชั่วโมงกว่า
กว่าที่จะมีรถของศูนย์เอราวัณมารับทั้งสองคนไปรักษานะครับกู้ภัยให้ออกซิเจนตอนระหว่างรอ

ที่มาเจอสองคนนี้แล้วก็ให้การช่วยเหลือหน่อยนะครับ ผมเลยตัดสินใจ ขออนุญาตคนป่วยบอกพี่
ผมขอไลฟ์สดนะเพื่อชีวิตของพี่ พออนุญาตผมก็เลยไลฟ์สด ขอถังออกซิเจนเพราะออกซิเจนนี่หมดไปสามถัง นะฮะพอออกซิเจนได้ออกซิเจนมาคนเอามาช่วยพวกอาสาต่างๆเข้ามาช่วยนะครับ พอมาปุ๊บทีมงานเส้นได้อะไรเข้ามา ศูนย์เอราวัณเพิ่งโทรเข้ามาบอกว่า มีเตียง ได้ที่ ครับ

เตียงไม่มีรับไม่ได้

ถามว่าบ้านเรามาถึงตรงนี้ได้ยังไง
อย่างที่เขาบอกว่าชีวิตคนมันรอไม่ได้จริงนะฮะ
ขณะสองสามีภรรยาพยายามที่จะ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเองแล้วแต่ไม่มีใครรับจริงนะครับ

เส้นได้เขาก็คอยช่วยเหลือประชาชนที่ตกค้าง

แล้วเมื่อวานก็ช่วยได้อีกสองคนนะฮะ